มีผู้หญิงคนนึงค่ะเธอก็ไปเที่ยวงานมหากรรมสินค้าและดนตรี

แต่ไปไปมามาอ้าวกลายเป็นว่าไปนั่งอยู่กลางถนน

แล้วถนนเส้นนั้นเนี่ยรถวิ่งเร็วนะคะอันตรายมากนะคะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
คือมีผู้หญิงคนนึงนะคะเธอเป็นพลเมืองดีนะคะเธอเห็นเหตุการณ์
เห็นว่ามีผู้หญิงวัยสักยี่สิบน้อยใจแฟนนั่งประชดรักอยู่กลางถนนเหมือนกะว่าจะให้รถชน
ก็เลยไปช่วยดึงคนที่ดึงนะคะคือพลเมืองดีนะคะ

สุดท้ายก็เหมือนกับสู้แรงพลเมืองดีไม่ได้ก็เลยต้องยอมเข้ามา
แล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อนกลับบ้านไป
เที่ยงคืนนะคะถนนสุขุมวิทค่ะเส้นระยองจันทบุรีมุ่งหน้าไปจังหวัดจันทบุรีอะค่ะ
จากการสอบถามก็ได้ข้อมูลมาว่าผู้หญิงคนนี้มาเที่ยวงานเป็นงานมหากรรมสินค้าและดนตรี
เต้นหน้าเวทีสนุกมาก ไม่ได้เห็นมีอาการน้อยอกน้อยใจอะไร
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพตอนเธอสนุกสนานในงานนะคะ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
ว่าคนในงานบอกว่าคล้ายกับเธอเป็นแดนเซอร์ด้วยนะ
แล้วก็อาจจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลเล็กน้อยก็มึนเมาก็เต้นแบบเต้นมัน
ทุกคนในงานมองเธอว่าเธอเต้นสนุกมาก
ทีนี้ค่ะไม่แน่ใจว่าเธอขาดสติหรือเธอเมาหนักมากหรืออะไร
ก็เลยไปนั่งอยู่กลางถนนเพื่อประชดให้รถชน

ไปนั่งตรงนั้นเนี่ยน่าเป็นห่วงมันเป็นทางโค้ง
เห็นเหตุการณ์แล้วก็ไปช่วยดึงเข้ามานะคะ

ไม่รู้ว่าทะเลาะกับแฟน อ๋อครับ

รถจะชนรถมาทางโค้งมาเร็วไงพี่
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่งานมหากรรมสินค้าและดนตรีค่ะ
ไปคุยกับพนักงานลานเบียร์นางสาวปรานี
เธอก็บอกว่าผู้หญิงที่ไปนั่งอยู่กลางถนนคล้ายกับประชดรักเนี่ย
มางานประจำเลยเป็นแดนเซอร์อยู่ในงาน
แล้วก็เมื่อคืน คือเมาหนัก มาก เห็นค่ะเขาหนูก็ ทำ
เต้นสุดเหวี่ยงมากจนเป็นไอดอลของคนในงานเลยอะคือเต้น

แต่เรื่องที่ทะเลาะกับแฟนไปประชดรักนั่งกลางถนนอันนี้เธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาบ่อยค่ะมาบ่อยมากหนูจำหน้าเขาได้เลย
อาการก็คือเมาหรือไงคะเมา
เมาหนักมากค่ะเขาล้มไปตั้งหลายรอบหนูก็ไปนั่งดูกับพี่เขา

เขาก็เต้นกันแบบเต้นเมาเลยเมาแบบเมาเลย เมามาก
เหมือนเขาอกหักหรือไงคะตรงนี้เขาเราพอจะรู้ไหม
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะก็หนูอยู่แต่ในงาน
กินงานเสร็จก็กลับบ้านเลย
สุดท้ายมีลูกน้องร้านข้าวต้มคนนึงอะค่ะ
ชื่อว่านายสารวุฒิก็เล่าให้ฟังว่า
ผู้หญิงที่ ไปลากสาวประชดรักเนี่ยนะคะที่เป็นพลเมืองดี
เนี่ยนะคะ เพราะว่า คือ เห็นว่าเขา เมามากจริง พูดถึงว่ามัน มีน้องน่าจะออกมา จากคอนเสิร์ตเขาเมาอะ
แล้วก็ไปนั่งอยู่กลางถนนด้วยความเป็นห่วง
ผู้หญิงที่เป็นพลเมืองดีเป็นห่วงแต่เนี่ยถึงขั้นแบบไปกระชากออกมาแบบนี้ค่ะ ครับ
ช่วยเหลือลากมาไว้ที่ริมทางเท้า
เพราะว่าเหมือนกับเพื่อนของผู้หญิงที่ไปนั่งกลางถนน
ยังเอาไม่อยู่เลย เพื่อนกลุ่มเดียวกันยังเอาไม่อยู่เลยเธอก็เลยต้องช่วย ครับ
เจตนาดี ค่ะ พูดจาให้สติให้มีแง่คิดจะได้ระมัดระวัง